พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะต้องบอกว่าเป็นประจำทุกปีนะคะ
พอใกล้ถึงวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ก็จะมีบรรดาคนสนงคนสนิทครอบครัวนี่แหละค่ะ
ก็พากำชุดไปเปลี่ยนให้หุ่นแม่พึ่งตามสถานที่ต่างค่ะ

ปีนี้ที่วัดภาษีเอกมัยกรุงเทพมหานครตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
พี่ดาวมายุรีแล้วก็พี่ปัดปัญญา
สร้อยทองค่ะช่างแต่งหน้าประจำตัวแม่พึ่งสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
พี่ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ก็ถือเลิกดีเมื่อวานนี้วันพระใหญ่วันที่สามมิถุนายนค่ะ
นำชุดมาเปลี่ยนให้กับหุ่นแม่พึ่งที่นี่ค่ะ
โดยปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยที่พี่ดาวมะยุรี
ซึ่งเป็นที่ซึ่งรักแม่พึ่งเนี่ยสุดหัวใจนะคะ

โดยพี่ดาวก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหฟังแล้วขนลุกจริง
คือเรื่องของเรื่องพี่ดาวเล่าให้ฟังว่า
มีน้องสาวนะคะมาจากประเทศออสเตรเลีย
คือเป็นคนไทยนี่แหละไปอยู่ที่นู่นนะคะ
มีสัมผัสได้นะคะแล้วก็มากราบไหว้แม่พึ่งค่ะ
แล้วปรากฏนะคะว่าพอมาเสร็จปุ๊บนะคะก็สัมผัสได้ว่า
แม่พึ่งเนี่ยสื่อจิตว่าอยากใส่ชุดแบบที่น้องสาวเธอใส่มาชุดนี้เลย
อยากใส่ชุดแบบนี้ หวานลายดอกไม้
น้องสาวคนสนิทของพี่ดาวเนี่ยชื่อเซเลน่าเนี่ยค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นปีนี้ก็ขอแม่พึ่งละกัน
ขอตัดชุดให้แม่พึ่งค่ะเป็นเดสลายดอกสีแดงชมพูขาวนี่แหละค่ะ
เลยคุยกับพี่ดาวมายุรีนะคะว่าปีนี้จะขอทำชุดให้นะคะ
ประจวบเหมาะกับพี่ปัดนะคะซึ่งเป็นคนจัดการเรื่องชุดเนี่ยทุกปี
ยังทำชุดไม่เสร็จค่ะสุดท้ายก็เลือกชุดนี้นะคะ
ซึ่งเป็นเรสสีแดงขาวลายดอกไม้สีสดใส
พร้อมกับหมวกปีกกว้างถุงมือสีแดงแล้วก็เข็มขัดสีแดงสวยสุดไปเลยค่ะ
โดยหลังจากที่พี่ดาวเปลี่ยนชุดให้หุ่นแม่พึ่งเสร็จนะคะ
น้องเพชรพุ่มพวงก็เดินทางมาสมทบค่ะ
พร้อมกับทำพิธีประพรมน้ำหอมให้กับอัฐิของแม่พึ่งนะคะ
ที่เก็บไว้ที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ

แล้วพี่ได้กินน้ำหอมประจำตัวของแม่พึ่งด้วยหอมมากนะ
ยังรักและคิดถึงแม่พึ่งตลอดมาค่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดนะคะก็เป็นพี่ดาวมะยุรีคนนี้แหละค่ะ

ก็เลยยกมือไหว้ขอแม่พึ่งค่ะ
ขอเป็นตัวแทนล้วงหายจับตัวเลข
ซึ่งก็จับมาทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน

คือเราอยากได้เลข๓ตัวเลยทีเดียว

เจ็ด และครั้งสุดท้ายได้
คุณผู้ชมค่ะฟังแล้วขนลุกมากพี่เดา
บอกว่าทุกตัวเลขที่หยิบมา
มีความผูกพันกับพี่ดาวหมดเลย
ก็เป็นวันเกิดลูกวันเกิดตัวเอง

จะเกี่ยวพันกับมะยุรีหมดเลยนะคะ

จะเป็นตัวเลขอยู่ในแขนพี่พึ่งด้วย

บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ

แต่ทีนี้วันที่สิบสามก็มาลุ้นของน้องเพชรอีกทีนึง

ก็ที่บอกว่าถูกสามตัวตรงเมื่อสองปีที่แล้ว

แล้วก็ซื้อเลขที่น้องเพชรหยิบให้
วันที่สิบสามเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ

ระหว่างที่มีการเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นแม่พึ่ง

ซึ่งมีตัวเลขอยู่คุณผู้ชม

เราเห็นเป็นสองสี่บางคนเห็นเป็นแปดหนึ่ง

แล้วแต่แล้วแต่เลยจริงคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งบันเทิงในรัฐก็แอบรู้ความลับมาด้วยนะคะว่า
ความพิเศษสุดในงานลำลึกการจากไปครบ สามสิบเอ็ด ปีแม่พึ่ง
ปีนี้พี่ปัดเนี่ยค่ะช่างแต่งหน้าคนสนิทของแม่พึ่งเนี่ย
เตรียมให้น้องเพชรลูกชายแต่งชุดลายเสือเป็นแม่พึ่ง

ถ้าย้อนกลับไปชุดนี้ ใช่แต่งแบบนี้เลย เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อประมาณหลายเดือนก่อน แต่งแบบนี้เลยเหรอ
เคยแต่งแล้วลงติ๊กต๊อกคนฮือฮามาก

แล้วก็ขอแม่พึ่งว่าอยากจะแต่งแบบนี้อีก

จะเซอร์ไพรส์คนดูแล้วก็ เอฟ ซี ด้วย
แต่เพชรยังไม่รู้แต่เดี๋ยวจะแอบบอกวันนี้แหละ

ไปถึงก็แต่งเลยแล้วก็แต่งร้องเพลงที่ทัพกระดานเสร็จก็จะมูฟมาที่นี่

ใช่ ชุดที่พี่ใส่ TikTok คราวนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะชุดนั้นเพชรใส่แล้วเหมือนมาก
นะคะก็รอติดตามดูวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ
จริงงานก็จัดที่วัดทัพกระดานตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะ

พี่แจ๊กกะลีนก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ล้วงหายจับตัวเลขเหมือนกัน

เอาให้แฟนดูนะคะตัวเลขที่พี่แจ๊กรีนหยิบขึ้นมานะคะ
คือพี่แจ๊คซูมหน่อย ซูมหน่อย ซูมสิ
อันนี้ถ้าใครดูรายการของเราเท่านั้นถึงจะได้เห็นตัวเลขนี้

ศูนย์เนี่ยถ้าเอาจริงนะมันคล้ายกับเลขที่เราเห็นหัวไหล่ของแม่พึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย

แล้วมันก็ไปคล้ายกับเลข๓ตัวของพี่ดาวมายุรี๔๔

งงมากเหมือนกันคือเราก็หยิบแล้วเราก็ขอแม่พึ่งแหละเพราะว่าไม่เคยขอเลย
คือไปทำข่าวตลอดทุกครั้งนะคะคุณผู้ชม